ล่าสุดตามสหรัฐอยู่เย็นมาตามคาดนั่นก็คืออันเดสตูเยสครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม คุณอยู่ไหน
พอดีเลยพี่ ช่วยยกของหน่อย
ดูแล้วก็น่ากลัวนะครับตอนแรกแต่สุดท้ายแล้วครับ
บี จี ปทุมยูไนเต็ด
เปิดตัวอเนสตูเยสครับกองหลังคนใหม่ในวัยสามสิบสามหมายเลขสามสิบนะครับ
แล้วก็จะลงเกมแรกครับเจอ
กับบุรีรำเลยครับอดีตต้นสังกัดเก่าสิบสองกันยายนนี้
เดือดแน่นอนครับ ก็กลับมาเตะในบ้านด้วยนะครับ
ทางบีจีสิบสองแชมป์กับบุรีรำนะครับ
กองหลังคนใหม่คนนี้เซ็นสัญญาเบื้องต้นก็คาดว่าจะสองปีครับ
ก็ถือว่าเป็นดีลที่ฮือฮาสำหรับการเสริมทัพไทยลีกในรอบนี้เลยนะครับ
ส่วนเรื่องของการลงทะเบียนครับ ดูเยสจะสามารถเล่นนะครับ
ในฐานะนักเตะโคต้าเอเชียได้ไหมเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อย่างที่ทราบกันสัญชาติถือไว้สามสัญชาติ
คือเวเนซูเอล่าสเปนแล้วก็ซีเรียสัญชาติซีเรียเนี่ยนะครับ
ตูนเยสก็ได้รับสัญชาติในปี สองพันสิบเจ็ด เนื่องจากว่า
คุณพ่อเคยทำงานอยู่ที่นั่นแต่แน่นอนครับเรื่องนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
เอฟซี เคยส่งหนังสือมาเตือนสโมสรต่างๆให้ตรวจสอบเอกสารการลงทะเบียน
นักเตะสัญชาติซีเรียแล้วก็ตีมอลเลสเต้
เล่นในสัญชาติเอเชียไม่ได้แน่นอนนะครับ
กรณีนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมา
อย่างที่เป็นข่าวมาก่อนนะครับไม่เคยใช้นะครับ